เหตุกราดยิงเกิดขึ้นนะคะเป็นเหตุกราดยิงทหาร
ซึ่งคุมร้านไปรับงานแล้วก็มาคุมร้านแห่งหนึ่งนะคะ
เป็นภาพที่เห็นคือในช่วงเวลานั้นร้านกำลังจะปิด
ก็เลยคนมาอยู่นอกร้านนี่ค่อนข้างเยอะนะคะ
ริมถนนเทพารักษ์หมู่ที่สิบตำบลปากบางปลานะคะ
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการผู้ที่ก่อเหตุนี่ขี่รถจักรยานยนต์มา
นั่งมาสองคนนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วย
เห็นภาพชัดเลยจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตหนึ่งคนคือร้อยโทชิดชัยจงเจริญ
เป็นหัวหน้ากาดของร้านอาหารนะคะได้รับบาดเจ็บอีกสามคน
ก็ประกอบด้วยนายอดีลักษณ์ทรงวัดนางสาวภัทรสุดาบัวผัน
และนางสาววันวิสาอุดมวัฒนา ล่าสุดทั้งสามคนปลอดภัยแล้วนะคะ ครับ
และจากการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าหลังจากที่ร้านปิดนะคะก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงรอง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่งบอกว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกชะกันนะคะ
ดูเหมือนว่าผู้ที่ก่อเหตุนี่ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
เบื้องต้นก็เลยประสานทำคดีร่วมกันระหว่างชุดสืบสวนทั้งระดับภาค
ระดับจังหวัดและพื้นที่
ตอนนี้เร่งติดตามสืบหาข้อมูลของคนร้ายประมวลแผนประทุษกรรมค่ะ